โบโบชี้แจงไปแล้วว่าตกลงว่าไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าเราจะฟังความข้างเดียวได้ไงคุณ
เดี๋ยวขอให้ไปฟังฝ่ายสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์เขาพูดบ้างว่าตกลงมีปัญหากับโบเมลดาจริงหรือเปล่าคะปุ๊กลุก
ไม่มีอะไรทีหลังเวทีอย่างนี้หนูเมาส์มอยซอยเก้ากับน้องไม่ไปจับภาพหรอกมาถามว่าไม่มีอะไรกันหรือเปล่า
ปุ๊กลุ๊กเองเนี่ยเขาก็เป็นคนตรงอยู่เหมือนกันนะ ใช่
คืออันนี้เขาไปร่วมงานเดียวกันก็เลยออกมาชี้แจงทั้งคู่นะคะ
แล้วก็ในฐานะน้องสาวคนสนิทปุ๊กลุ๊กก็ไม่วายที่จะต้องตอบคำถามแทนซุปตารุ่นพี่
อย่างสาวอ้ำพัชราภาที่มันมีข่าวออกมาว่าเออกำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับฟลุ๊กวรวุฒิไฮโซเพชรพันล้านนี่แหละ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะบรรดาเพื่อนพ้องเขาก็ได้ออกมาตอบเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าไม่มีอะไรในกอไผ่
คุณเมปฏิดาก็ตอบไปแล้วว่าไม่มีเขาไม่ได้จีบไม่ได้อะไรกัน
โดยปุ๊กลุ๊กเขาเผยว่าก็ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นพี่สักเท่าไหร่
แต่ว่ายอมรับว่ามีโอกาสได้เจอกับหนุ่มฟลุ๊กช่วงที่ไปเล่นเพ้นบอล
แต่ว่าเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็นแบบแก๊งใหญ่ๆเท่านั้นนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าไฮโซที่ตกเป็นข่าวตามจีบไฮโซที่ตกเป็นข่าวเนี่ยตามจีบคุณอ้ำอยู่

โบ้ยหรือว่าไปถามเรื่องนี้จากซุปตารุ่นพี่อย่างอ้ำพัชราภาเนี่ยน่าจะได้คำตอบดีที่สุดนะ

ไม่มีทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะ
เคยไปเล่นปืนเลเซอร์ก็ไปกันวงใหญ่ค่ะไม่มีอะไรทุกคนเป็นเพื่อนกันค่ะ

ไม่มีเลยเมาส์มอยกับหนูตลอด พี่อ้ำก็คุยกับหนูตลอดคุยกับเพื่อนตลอดอะค่ะ
หนูไม่ได้โฟกัสเลยรู้ป่ะพี่จนพี่มาถามหรือว่าข่าวออกมาหนูถึงเพิ่งรู้อะค่ะ

ตอนนี้พี่อ้ำมีใครเข้ามาไหมคะ ไม่ไปถามพี่อ้ำเลย
คือทุกคนอยากรู้เรื่องคุณอ้ำว่าตกลงเนี่ยไฮโซคนนั้นจีบคุณอ้ำหรือเปล่าแต่ไม่มีใครถามคุณอ้ำ
นี่คือตะล่อมถามเพื่อนคุณอ้ำนี่ต้องบอกว่าถามรอบบ้านรอบตัวหมดแล้วนะ ครบแล้ว
แต่เจ้าตัวยังไม่ได้พูด อ้ำยังไม่ได้พูดแล้วทำไมไม่ถามอ้ำ

หรือคุณอ้ำไม่อยากพูดอย่าคิดแทนคุณอ้ำค่ะ